มันมีความเครียดมาจากหลายปัจจัยเยอะมาก
แล้วพอปล่อยวางไม่ได้คิดไม่ได้

ลักษณะแบบนี้ ยังจะต้องเจอแบบนี้กันอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้

เรื่องของการเมืองเนี่ยโบราณเขาบอกว่า
ฝนยังไม่ตกทำไมต้องรีบกางร่ม
ยังไม่เห็นกระรอกทำไมต้องโก่งหน้าไม้

การเมืองไทยวันนี้ยังไม่ถึงวันเลือกตั้ง
ยังไม่รู้ว่าใครจะได้คะแนนเท่าไหร่
แต่ว่าคอการเมืองเขามองข้ามช็อตไปแล้ว
ว่ารัฐบาลจะมีรูปร่างหน้าตาออกมายังไง
สูตรการตั้งรัฐบาลเริ่มทยอยออกมาแล้วครับ
มีคำตอบ เรื่องนั้นเรื่องนี้ออกมาแล้วครับ

ระหว่างพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตร
ถ้าสมมุติว่า ในฝากฝั่งเดิม
กลุ่มกันเป็นรัฐบาลได้โดยอิทธิฤทธิ์อะไรก็ตามแต่
ถามว่าใครจะเป็นนายก ระหว่างพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตร
ข่าวที่เข้ามาก็คือว่ามีการตกลงกันแล้วว่า
ใครได้คะแนนสอสอมากกว่า ระหว่างพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติ
คนนั้นเป็นนายกถ้าพลังประชารัฐได้คะแนนมากกว่าบิ๊กป้อมเป็นนายก
ถ้ารวมไทยสร้างชาติได้คะแนนมากกว่าบิ๊กตู่เป็นนายก
นี่ข่าวที่เข้ามาเป็นอย่างนี้ ต่อมา มีข่าวเพิ่มเข้ามาอีกว่า
สูตรที่สองเป็นข้อตกลงระหว่างบิ๊กป้อมกับอนุทิน
เมื่อกี้สูตรแรกนั้นระหว่างบิ๊กป้อมกับบิ๊กตู่
สูตรที่สองเนี่ย บิ๊กป้อมกับอนุทิน เหมือนกันครับ
ใครชนะคนนั้นเป็นนายก แล้วก็โผล่มาข่าววันนี้ก็คือว่า
สูตรรัฐบาลสี่พรรค พลังประชารัฐ ภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์ ชาติไทยพัฒนา
โปรดสังเกตดูนะครับว่าสูตรนี้ไม่มีรวมไทยสร้างชาติของพลเอกประยุทธ์

เพื่อให้เห็นความหนักแน่น
มีภาพประกอบที่เขานัดทานข้าวร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง
ระหว่างแกนนำพลังประชารัฐ
และแกนนำของภูมิใจไทย
ภาพนี้ มีรายงานออกมาตรงกันว่า
ระหว่างรับประทานอาหาร เป็นการคุยกันเรื่อง การจับมือตั้งรัฐบาล
คำนวณตัวเลขสสที่แต่ละพรรคจะได้โดยพรรคพลังประชารัฐ
เขากางตัวเลขออกมาว่าจะได้เจ็ดสิบที่นั่ง
ภูมิใจไทยก็จะได้ประมาณนั้นแหละเจ็ดสิบที่นั่ง

เขาประเมินว่าจะได้เกินสองร้อยสามสี่นั่ง
สามารถตั้งรัฐบาลได้ เพราะมีเสียงของสวส่วนหนึ่ง
ขณะที่พลเอกประวิตรบอกว่าเรื่องเป็นนายกถ้าคะแนนใครชนะเอาไปเลย
ส่วนพรรคที่ได้ ยี่สิบห้า เสียง สามสิบ เสียง สี่สิบ เสียง จะมาเอาไม่ได้นี่
ย้ำอีกทีหนึ่งว่า บางประโยคของบิ๊กป้อมที่บอกว่า
พักที่ได้ยี่สิบห้าเสียงสามสิบเสียงสี่สิบเสียง จะมาเอาไปไม่ได้
คนก็ตีความว่าอ้าวก็หมายถึงพรรคของรวมไทยสร้างชาติ ของพลเอกประยุทธ์
ป้อมบอกว่า คนที่จะได้คือเรากับหนู
และอีกช่วงหนึ่ง ที่พูดกันบนโต๊ะอาหาร
คือตัวเลขสส ที่พรรคนี้จะได้บวกกันคร่าวๆสองร้อยสามที่นั่ง
พูดกันบนโต๊ะอาหารว่าตั้งรัฐบาลได้
เพราะมีเสียงสวมาโหวตให้ด้วย
อันนี้ก็หมายถึงโหวต เลือกนายกนะครับสวเนี่ย
แต่คำถามตามมาก็คือว่า
หนึ่ง สวสายพลเอกประวิตรเนี่ย จะมีมากพอไหม
เพราะเป็นที่รู้กันว่า สองร้อยห้าสิบ คน มีสวสายพลเอกประยุทธ์

เสียงโหวตนายกเนี่ยต้องใช้ครึ่งหนึ่งนะครับ
ของสมาชิกรัฐสภา สองร้อยห้าสิบบวกห้าร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบหารสองครึ่งหนึ่งก็สามร้อย
เอาล่ะ คำถามก็คือถ้าโหวตเป็นนายกได้

ราชการได้เหรอ สองร้อยกว่าเสียงเนี่ย
เพราะเสียงไม่ถึงครึ่งไม่เกินครึ่ง
พอกฎหมายเข้าสภาโหวตไม่ผ่าน
หรือโหวตแพ้หมดรัฐบาลจะอยู่ได้ยังไง
อันนี้ก็ ก็มองข้ามจดไปอีกว่าเขาคงใช้วิธี
เคาะกะลา ช็อปกันซึ่งหน้า
เมื่อเลือกนายกได้แล้วเป็นนายกแล้วนะ
ใครอยากจะมาร่วมรัฐบาล ก็เชิญเข้ามา
เขาประเมินว่าถ้าเป็นอย่างนี้
ก็จะมีพักที่อยู่คนละฝากกัน
อยากเป็นรัฐบาลก็มาเติมที่หลัง
แล้วจะเป็นรัฐบาลได้ จะเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากได้

มันเป็นที่มาของความเลวร้ายของระบอบประชาธิปไตย
ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงเวลาของสภาชุดที่ผ่านมา
แล้วถ้าตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย
หรือรัฐบาลปริ่มน้ำ
คำถามคือ อะไรจะตามมา
ความเชื่อถือจากนักลงทุนหดหายหมดเลยครับ
โดยเฉพาะนักลงทุนต่างชาตินักลงทุนรายใหญ่
ไม่มีใครเขาอยากมาลงทุนในประเทศที่รัฐบาลมีเสถียรภาพไม่มั่นคง
จะมาตกลงอะไรยังไงก็ไม่รู้ว่ารัฐบาลจะล้มเมื่อไหร่
ฉะนั้นการตั้งรัฐบาลคราวนี้เนี่ย
ไม่ควรซ้ำรอย คราวที่แล้วเด็ดขาด
คราวที่แล้วเนี่ยเริ่มต้นด้วยเสียงปริ่มน้ำ
แล้วค่อยๆ เคาะกะลา เรียกเข้ามาพักโน้นพักนี้
จนกระทั่งช่วงหลังเสียงมันต่างกันเยอะ
แต่ถึงเสียงต่างกันเยอะมันก็นำไปสู่ความเลวร้ายไงครับ
เป็นที่มาของคำว่าแจกกล้วยเลี้ยงลิง

กล้วยใช้เงินแลกกับเสียงโหวตเป็นครั้งครั้งไป
ใช้เงินฟาดหัวดึงพักเล็กพักน้อยมาร่วมรัฐบาล
จนเป็นรัฐบาลผสมที่ได้ชื่อว่า
ผสมด้วยพักที่มีจำนวนพักมากที่สุด
นั่น นั่นก็เป็นเรื่องวิปริต
มาก็เกิดรายการซื้อเสียงโหวตกันในสภา
ซื้อจากสอสอฝ่ายรัฐบาลด้วยกันนี่แหละครับ
ฝ่ายค้านนั้นก็ส่วนหนึ่งที่เรียกกันว่าฮูเห่า
ซื้อจากรัฐบาลด้วยกัน ซื้อกันเป็นกรอบเป็นกรรม
เพื่อโหวตให้รัฐบาลอยู่รอด เพื่อโหวตให้รัฐมนตรีอยู่รอด
ผมเคยบอกว่าไม่มียุคไหนสมัยไหน
ที่เกิดความเลวร้าย แบบบัดซบแบบนี้ขึ้นมาก่อน
ในวงการเมืองไทย แปดสิบ ปีที่เรามีระบอบประชาธิปไตย

พอใกล้ๆเลือกตั้งก็เกิดรายการ ประมูลตัวซื้อตัว
เพื่อให้สสย้ายพรรคเข้ามาสังกัดในพรรคของตัวเอง
ตั้งราคากันเหมือนประมูลซื้อวัวซื้อควาย
มันเป็นปรากฏการณ์ที่เลวร้ายมากที่สุด

ผมก็ทำข่าวมานานไม่เคยเจอแบบนี้
แล้วพอการเมืองมันต้องใช้เงินซื้อกันอย่างนี้

การทุจริตคอลลับชั่นไงครับ
เพราะต้องตุนเงินเอาไว้เพื่อใช้ในการเมือง

มีโอกาสจะโกงจะคอร์รัปชันกับโครงโครงการอะไรได้

มีโอกาสจะถอนทุนได้

จะเอาเงินสุจริตที่ไหน

มาประมูลมาใช้จ่ายในการหาเสียงแบบนี้
มีคนติดต่อ บอกมาทางผมว่า
ชักชวนประชาชนหน่อยได้ไหม
คราวนี้ ช่วยกันดัดสันดานสอสอขายตัว

เขารู้จักเข็ดหลาบกันสักทีว่า
พฤติกรรมที่พวกคุณทำกันอยู่เนี่ย

เงินมากแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์